มาดูอุบัติเหตุครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายรถสิบล้อ
ปรากฏว่าคนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตนะครับก่อนอื่น
แสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าคนขับสิบล้อคุณผู้ชม
เขาบอกว่าระหว่างรอให้การกับตำรวจอยู่เนี่ย
เขาเห็นผู้ตายมาขอโทษเขาอะ เออ ค่อยๆฟังนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ครับเกิดเมื่อวานช่วงตีหนึ่งครับ

กลางสะพานข้ามคลองบางบัวทองฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับ
เจ้าหน้าที่เจอร่างผู้เสียชีวิตก็คือคุณสุรชัยสาลีอายุสี่สิบสี่
ปี นี่แหละครับนอนเสียชีวิตข้างมอเตอร์ไซค์ของเขาเลยนะฮะ
สภาพมอเตอร์ไซค์ก็คือพังทั้งคันแสดงว่าชนแรงแน่นอน
รถสิบล้อเนี่ยจอดอยู่ก็มีร่องรอยถูกชนด้านท้ายนะครับ
เจ้าของรถชื่อคุณมะลิขันเงินอายุสี่สิบเอ็ดเป็นชาวสะแก้ว
พี่มะลิเนี่ยก็ยืนรอให้การในที่เกิดเหตุนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก
จะไปส่งแถววงเวียนพระรามห้าที่จังหวัดนนทบุรี
พอมาถึงที่เกิดเหตุครับกำลังขับขึ้นสะพาน
จู่เนี่ยนะมีมอเตอร์ไซค์พุ่งมาชนท้ายรถเขาอย่างแรงเลย
เขารีบจอดเลยนะลงไปดูพบว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์หมดสติไปแล้วครับ
พอกู้ภัยมาถึงก็ได้รับการยืนยันว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิต
พี่มะลิยังบอกอีกว่า ตอนเขารอเจ้าหน้าที่อยู่
รอเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่เนี่ยนะ
เขาเห็นผู้เสียชีวิตก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์
นั่งร้องไห้อยู่ท้ายรถบรรทุกครับนี่เราจำลองให้ดู
นั่งอยู่ท้ายรถบรรทุก ร้องไห้และขอโทษพี่เขาอะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์บอกเขาว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
พี่มะลิบอกเขาตกใจเขาขนลุกเลยคุณผู้ชม
พี่พี่เห็นตรงไหน นั่งอย่างนั้นเหรอ พี่เห็นยังไง พี่เล่าให้ฟังหน่อย พี่เห็นยังไง พี่เล่าก่อน เขานั่งร้องไห้อยู่บอกเขาไม่ได้ตั้งใจ ใช่ ใช่ต้นอ้วนขาว เขาพูดใช่ไหม คือพี่ยืนยันว่าใช่ใช่ไหม
ผมบอกเขาแล้วคุยบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
ผมไม่ได้ตั้งใจคุณชนผมเองเขาเลยเดิน
คือพี่ก็เห็นเขาใช่แล้วเขาก็คือต่างคนก็ต่างพูดกัน
ใช่ ใช่ เขาก็ลุกไป เพราะพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจ แล้วเขาก็ลุกเดินเขาก็ลุกเดินไป
รถเขาหาตัวเขาเนี่ยโอ้เห็นแล้วขนลุก นี่ขนลุกเลยใช่ไหม
ใช่
นี่แหละฮะจากปากพี่มะลิเลยนะบอกเห็นแล้วขนลุกเลย
ส่วนอาสาสมัครป่อเต็กตึงครับคุณภูตะวัน
เขาบอกกับนักข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ว่า
หลังเขารับแจ้งเนี่ยก็รีบไปที่เกิดเหตุทันทีเลย
ตอนนั้นพบว่าผู้ตายไม่มีชีพจรแล้วครับ
ตามตัวก็แผลเพียบหนักสุดคือตรงใต้คางครับ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมต้องเตือนกันหน่อย
สะพานข้ามคลองบางบัวทองเนี่ยนะ
เขาบอกกันว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครับทำไมล่ะ
ลักษณะของสะพานเนี่ยคุณผู้ชมดูตามตามภาพที่เราเปิดให้ดูนะ
พอขับขึ้นไปด้านบนแล้วอะ มันจะหักเป็นทางลงทันทีครับ
บางทีคนขับตามหลังมามองไม่เห็นไงว่าไอ้รถด้านหน้าเนี่ย
มันขับลงสะพานไปแล้วแล้วมันขับไปเลย
หรือว่ามันชะลอกันอยู่จอดออกันอยู่เนี่ย
คนขับตามหลังมาบางทีมองไม่เห็นนะสิ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเลยครับ
ระวังกันไว้ด้วยนะฮะพวกสะพานแบบนี้ก็มีในประเทศไทยค่อนข้างเยอะเลย ค่ะ